มาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องทุกข์มานะครับบอกโอ้โหถ้าน้ำปลาปลาเป็นแบบนี้
ใครจะกล้าใช้ เป็นความทุกข์ของชาวบ้านพื้นที่หุบกระพงค่ะ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีน้ำประปาปกติต้องดื่มได้อาบได้ ครับ
เอาไปทำอาหารได้บางส่วน ใช่ ต้องใส่แจ๋วเลยอะ
แต่ว่าที่นี่ค่ะสีเป็นแบบไหนคุณผู้ชมดูค่ะ
สภาพที่เห็นตอนนี้ น้ำในอ่างมีลักษณะสีดำมากนะครับ
ซึ่งชาวบ้านได้รับผลกระทบ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เพราะว่าในช่วงนี้ ก็ฝนก็ทิ้งช่วงมาแล้วนะครับ
ถ้าจะเป็นภาวะน้ำฝนนี้ก็คงจะไม่ใช่
นี่แหละค่ะน้ำปลาปลาที่ชาวบ้านบอกว่าใช้ไม่ได้เลยนะคะ
คล้ำจนแทบจะเป็นสีน้ำคลองอยู่แล้วค่ะแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาประมาณสองปีแล้วนะคะเป็นต่อเนื่องและยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยค่ะ
คนที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เขาบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนายางตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจัดการให้ด้วยค่ะ ครับ